แล้วก็ชนบุรีแล้วก็สี่แข้งนอกนะครับขณะนี้ตอนนี้
ก็ต้องลุ้นว่าสุพรรณทองสงฆ์ที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ย
ว่าจะสามารถลงเล่นในเกมนี้ได้หรือไม่ด้วยนะครับ
ส่วนมุ้ยธีรสินแดงดาที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
แต่มาโน่ก็เรียกติดทีมมาชี้แจงว่าได้คุยกับบุ้ย
แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมช่วยทีมนะครับ
ถ้ามีอยู่ในทีมจะช่วยได้ทั้งในและก็นอกสนาม
แม้ว่าจะเล่นแค่สิบนาทีก็อยากจะเก็บไว้ในทีม
แม้จะพร้อมแค่เกมกับสิงคโปร์ก็ตามนะครับ
ฟุตบอลไทยจะได้ดีทีมชาติไทยต้องมีผลงานที่ดีด้วยนะครับ
ถ้าทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีจะเป็นประโยชน์ส่วนรวมค่อนข้างมาก
ยืนยันว่าจะพาทีมคว้าหกแต้มจากสองนัดนะครับ ฟุตบอลไทยจะดีได้ก็ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดี ถ้าทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีผมว่า มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมค่อนข้างมากครับ เอ่อ ผมเองก็ จะเอาชนะจีนกับ
สิงคโปร์ให้ได้ครับ เสียงเชียร์ไทยจะกลับมากึกก้องอีกครั้งครับ
วันพระราชสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ

มาร่วมเชียร์ทัพช้างศึกของพวกเรา

ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกา
รวมไปถึงเกมกับสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนด้วยนะครับ
ส่วนใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศสนามจริงแล้วนะครับ

ทั้งออนไลน์แล้วก็ สิบเอ็ด สาขาหลักพิเศษ
สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรเท่านั้นนะครับ
ใบต่อหนึ่งแมท รีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ